นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ
จนมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเดินสายให้สัมภาษณ์อย่างมีนัยสำคัญหรือไม่
เพราะว่าล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอัลจาซีราค่ะ
ระบุว่าตัวเองนั้นเคยถูกลอบสังหารมาแล้วถึงสี่ครั้งในสมัยที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และวิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยนะคะ ว่าแย่กว่าพม่าสมัยก่อนที่จะมีการปฏิรูปซะด้วยซ้ำ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าที่มีทหารไปติดตามนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็เพื่อดูแลความปลอดภัยไม่ได้เป็นการคุกคามค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ยืนยันว่าคอสชต้องการดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ภายหลังมีทหารตามถ่ายภาพนางสาวยิ่งลักษณ์ขณะลงพื้นที่
เพราะหากเกิดอะไรขึ้นคอสชจะโดนตำหนิและต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
จึงไม่อยากให้นางสาวยิ่งลักษณ์คิดอะไรมาก
พร้อมกันนี้พลเอกประวิทย์ยังกล่าวทีเล่นทีจริงด้วยนะคะ
ว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นคนสวยจึงให้ทหารตามไปถ่ายภาพค่ะ
แสว่าทหารตามตัวพี่สาวของนายปวิน
สำหรับความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวอัลจาซีรานะคะ
บอกว่าที่ออกมาเคลื่อนไหวในขณะนี้ก็เพราะเวลาผ่านมากว่าปีครึ่ง
แต่การปรองดองกลับไม่ได้เกิดขึ้นจริง มีการกระทำต่างๆที่ส่งผลกระทบ
รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมต่อผู้ที่สนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูลเป็นรัฐธรรมนูลที่แย่ที่สุด
แย่มากกว่ารัฐธรรมนูลของประเทศพม่า

ทักษิณยังกล่าวถึงการเดินทางกลับประเทศไทยด้วยนะคะ

ใครจะรับประกันความปลอดภัยในชีวิต
เพราะมีความพยายามลอบสังหารตัวเองถึงสี่ครั้ง

แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครเพราะไม่รู้
ส่วนคำถามที่ว่ากองทัพไทยพยายามที่จะฆ่าตัวเองนั้น
ทักษิณบอกว่าไม่ทราบไม่ต้องตอบอะไร
มันชัดเจนพร้อมยอมรับว่าอยากกลับประเทศ
หากได้กลับแต่หากไม่สามารถกลับได้ส่วนตัวก็โอเค
เพราะว่าอยู่ได้ทุกประเทศค่ะ